อะไรที่มันเด็ดของร้านเราที่มีชื่อเสียง
น่าจะเป็นโถพริกเนี่ยค่ะถึงได้ใช้ชื่อว่าเป็นโมฮัมหมัดรสเด็ดค่ะ
แล้วก็พวกน้ำซุปที่เราจะใช้วัตถุดิบที่ของดี
คือของเราเนี่ยเป็นฮาลาร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ ใช่
แล้วตรงไหนเลือดเดือดมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอะไรเดือด
เลือดหมูของที่ร้านเนี่ยค่ะจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ
เลือดนี้เราจะต้องกองกองแล้วก็หมักกับตะไคร้ก่อนเพื่อให้มีกลิ่นหอม

จริงก็คือเลือดเดือดนี่ก็คือน้ำซุป
น้ำซุปตัวนี้จะเดือดตลอดเวลา แล้ว ก็มีความ ข้นเหมือน ใส่เลือดไป แล้ว สัจะ เดือดตลอดเวลาความ ข้น ใช่ค่ะใช่

ก็นับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่อายุสิบสี่นะครับ
เฮ้ย เริ่มทำงานตั้งแต่สิบสี่เลยเหรอ?
สามสิบแปด สามสิบเก้า ประสบการณ์นี่
มากมายยี่สิบกว่าปีสุดท้ายอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเอง

รวมแล้วก็ร่วมสิบปีนี้ครับ

เรามีนัดกันกับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการเดียวในประเทศที่รู้เรื่องเส้นดีที่สุด

เราจะพาไปที่ย่านรามคำแหง
อีกหนึ่งย่านเด็ดที่เต็มไปด้วยร้านอาหารอร่อยแน่นเวอร์
ซึ่งวันนี้ขอคัดสรรมาแค่สามร้านกันก่อน

ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อฮาลานเจ้าเก่าในตำนาน สามสิบ ปี
เตี๋ยวน้ำตกหมูรสชาติเข้มข้น
และปิดท้ายกับหลากหลายเมนูเส้นพาสต้าจากร้าน
อาหารอิตาเลียนหลักสิบที่ฉีกทุกกฎเมนูหรู
เชฟคนเก่งผู้มากประสบการณ์ขวัญใจชาวรามคำแหง
ไฮไลท์เป็นการบิ้วความหิวกันไปคร่าว
สวัสดีครับสิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ
พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่ย่านรามคำแหงครับ
เรียกได้ว่าเป็นย่านที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนนะครับและก็มีอาหารรวมถึงสตรีทฟู้ดเนี่ยมากมายนะครับ
เรียกได้ว่ากินได้ตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ยก็ทานไม่หมดแน่นอนครับ
วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปตามหาเมนูเส้นอร่อยไม่ลับเฉพาะย่านรามคำแหงกันครับ
ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ได้ยินกันมานานกับคำว่าสตรีทฟู้ดซึ่งตามความหมายนั้นนะคะสตรีทฟู้ดหมายถึงร้านอาหารหรือร้านเครื่องดื่มพร้อมรับประทาน
จำหน่ายกันริมถนนหรือที่สาธารณะ ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มอาหาร รถเข็นหรือรถบรรทุกอาหาร
และในหลายปีที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการจัดอันดับเมืองหรือประเทศที่มีสตรีทฟู้ดน่ารับประทานและอร่อยที่สุด
โดยกรุงเทพมหานครของเราก็ถูกขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งสตรีทฟู้ดกันเลยทีเดียว
ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็มีย่านรามคำแหงที่เราพาคุณผู้ชมมาออนทัวร์กันวันนี้ด้วย
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันต่อเลยค่ะ
อย่างที่เราทราบกันดีว่ารามคำแหงเป็นย่านที่มีพี่น้องชาวไทยมุสลิมอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะ
สร้างตำนานความอร่อยมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
มาว่าเขามีทีเด็ดเรื่องเนื้อนุ่มซุปเข้มข้นไม่มีกลิ่นคาวจะจริงอย่างที่ว่าไหม
เฮียน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่รัชนีครับผมนี่นะฮะพี่รัชนีนะครับ
ทายาทรุ่นที่เท่าไหร่แล้วของมูฮัมหมัด รุ่นที่สองแล้ว รุ่นที่สองค่ะ
นี้เปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะ เอาแล้วตรงก่อนหน้านี้อะ ตรงนี้ยี่สิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
ก่อนนั้นอยู่สยามสแควร์ อ๋อเคยอยู่สยามสแควร์มาก่อน ทำไมถึงย้ายอะ ค่ะ
พ่อเขาเกษียณตัวเขาเองค่ะ พออายุหกสิบแล้วเขาก็เกษียณอืม
เขาก็ไปทำบุญไป อ๋อไปสายบุญแล้วไปสายบุญแล้ว
เราก็มาสืบทอดต่อ เราย้ายมาอยู่ตรงนี้ ทำไมถึงเลือกโลเคชั่นตรงนี้ครับ ค่ะ ค่ะ
เขาเห็นว่าเราเคยอยู่แถวรามคำแหงครับเขาก็เลยเอ่อหาแถวรามคำแหงให้อืม
ก็เลยมาได้ตึกห้องนี้ก็เลยอยู่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
แล้วพี่รัชนีเนี่ยดูแลร้านมากี่ปีแล้ว แล้วตอนที่พ่อเปิดอะกี่ปี ก็ยี่สิบเจ็ดปี
ตอนนั้นก็รวมแล้วกับที่นี่ด้วยก็ราวห้าสิบหกสิบปีแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าแก่มากมากนะกับมุธมัติรสเด็ดนะครับ
ถ้าคนอายุสี่สิบถึงห้าสิบปีที่แล้วนะเขาก็จะรู้จักร้านนี้จากสยามสแควร์
แล้วก็ตามมากินที่นี่ด้วย ก็ค่ะส่วนมากก็ลูกค้าประจำ
แปลว่าต้องมีอะไรดีอะไรเด็ด นิดนึง ก็นิดนึง
อะไรที่มันเด็ดของร้านเราที่มีชื่อเสียงน่าจะเป็นโถพริกเนี่ยค่ะ
ถึงได้ใช้ชื่อว่าเป็นมุมัติรสเด็ด ค่ะ อยู่ที่พริกนี่แหละ
พริกดองของมุมัตินี่แหละ ค่ะแล้วก็พวกเอ่อน้ำซุป
ที่เราจะใช้วัตถุดิบที่ของดีคือเราจะไม่ใส่เกลือ
เราจะใช้เป็นน้ำปลาหัวน้ำปลา คือของเราเนี่ยเป็นฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ค่ะ ถูกต้องไหมครับ ฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ต้องมีมาตรฐานอะไรบ้าง
เนื้อวัวเนี่ยเราก็ต้องซื้อร้านที่เป็นร้านมุสลิมที่เขาเชื่อดเองอืม
ต้องมีตาฮาล้าน อย่างลูกชิ้นอย่างเงี้ยก็ต้องมีตาฮาล้านต้องมีตาฮาล้านด้วย
ทุกอย่างมีฮาร้านหมดเลย ซื้อทุกอย่างวัตถุดิบทุกอย่างที่มีฮาลาลหมดเลยแล้วการดูแลในร้านเราล่ะ ถูกต้อง
ข้อจำกัดของฮาลานมันมีอะไรบ้างความสะอาดอันนี้แน่นอน ถูกต้องไหม นิดนึง
ต้องสะอาดมากมากแล้วก็คนขายต้องเป็นมุสลิมด้วยค่ะถูกต้องไหม
อ้าวถ้างั้นรีบไปดูดีกว่าว่าสูตรลับความอร่อยอยู่ตรงไหนไปเลยครับ
คุยไปคุยมากลิ่นน้ำซุปก็ยั่วยวนซะเหลือเกิน เห็นทีถ้าจะไม่ไปล้วงความลับที่หน้าเตาก็คงไม่ได้
และเห็นว่าพริกปั่นของที่นี่เนี่ยเด็ดดวงซะเหลือเกินค่ะแค่ตักนิดเติมหน่อยรับรองว่าอร่อยเหาะเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เอาละครับบุกเข้ามาในครัวนะครับเอาจุดสำคัญเลยที่ท่านจะเสียคือพริกตัวนี้
ค่ะอ่ามันคืออะไรใส่อะไรบ้าง ก็เป็นพริกขี้หนูปั่นกับพริกไทยค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู ไม่ได้ใส่เลย ใส่น้ำเฉยๆเลย ไม่ได้ใส่ ใส่น้ำเฉยเฉย
คืออันนี้ต้องการความหอมของพริกกับพริกไทยผสมผสานรวมกัน
อันนี้เป็นสูตรเด็ดความลับเลยของที่ร้านนะครับผมอะน้ำซุปล่ะน้ำซุปเราใส่อะไรบ้าง
น้ำซุปก็กระดูกวัว โอ้โหมันเริ่มเลยเออใช้เยอะไหมในกระดูก
วันนี้ต้มเนื้อด้วยก็เลยใส่แค่สองท่อน สองท่อนเท่านั้นถ้าต้มเนื้อด้วย
แล้วเนื้อที่เราต้มนี่เป็นเนื้ออะไรเนื้อน่องค่ะเนื้อน่อง
ก่อนนี้จะใช้เนื้อสามชั้นแต่ตอนหลังเนี่ยมันมันมันเยอะ อืม
แล้วลูกค้าเขาเริ่มดูแลตัวเองกันก็เลยมาใช้เนื้อน่องเพราะว่า
เวลาเนื้อน่องเนี่ยมันจะมีเศษเอ็น อ่ามันมีกรุบกรุบกรุบให้เราเคี้ยว
ดูแลตัวเองนิดนึง ค่ะ อ่าก็ใส่เข้าไปต้มในนี้ แล้วน้ำซุปล่ะ
มีส่วนผสมอะไรอื่นบ้างในในผ้าเนี้ยนะคะอ่ามีอะไรบ้าง
จะมีกระเทียมกับกระชาย เท่านั้นเลยเหรอ กระเทียมกระชาย
แล้วก็ใส่รากผักชี แล้วก็สีดำดำนี่มันมาจากอะไรอะ ค่ะ

แล้วนี่เนื้อต้องต้มนานแค่ไหนถึงใช้งานได้ ประมาณสามชั่วโมง
ต้มเสร็จแล้วไปทำอะไรครับ ก็เอามาพักไว้ให้เย็น
เย็นเสร็จก็เอาเข้าช่องฟิตค่ะ โอ้ทำไมต้องเข้าช่องฟิตอะ
เพื่อที่จะให้เนื้อมันเกาะตัวแล้วเวลาเราเอามาหั่นเนี่ยมันก็จะได้เป็นก้อน
หั่นเสร็จแล้วต้องไปต้มอีกไหม ต้องต้มอีกครั้งหนึ่ง ต้มค่ะ อีก
สุดท้ายนะครับผมโอ้ขั้นตอนเยอะแยะมากมายถึงจะได้เนื้อที่นุ่มแบบนี้นะ
วันหนึ่งนี่ต้มสักกี่กิโล ประมาณแปดโล
ลูกชิ้นล่ะลูกชิ้นเราพิเศษยังไงใช้กันมานานแล้วล่ะตั้งแต่รุ่นพ่อถูกไหม
สืบทอดกันมาก็เจ้านี้ถือว่ามาตรฐานได้ก็ใช้กันมาตลอด
ครับผมอ่าเนื้อในเนื้อส่วนไหน เนื้อสะโพกต้องไปหมักก่อนไหมครับ เนื้อสะโพกค่ะ
ไม่ต้องค่ะ ก็คือสไลด์บางแล้วก็นำมาใช้ได้เลย ค่ะ
มันจะนุ่มไหมอะ ต้องลองกินนะว่าจะนุ่มหรือเปล่า ลองดู
มีตับด้วย ผ้าคีริ้วเส้นเรามีเส้นอะไรบ้างครับ ค่ะแล้วก็มีผ้าคีริ้ว
มีเส้นหมี่ขาวค่ะเส้นเล็กค่ะแล้วก็เส้นใหญ่
เป็นสามเส้นยอดนิยมเส้นอะไรขายดีสุด

เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทั้งทีก็ต้องชิมหมี่ขาวเนื้อรวมทั้งหมดทุกอย่างเลย
เดี๋ยวไปนั่งรอที่โต๊ะนะครับ
ฟังและเห็นถึงความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบฮาลานแท้ๆกันไปแล้ว
คงถึงเวลาต้องลองชิมกันแล้วล่ะค่ะ
แต่ขอพักสักครู่แล้วกลับมาช่วงหน้ารับรองว่าฟินแน่นอน